ก็ก่อนเหตุการณ์ก่อนที่จะพบเหตุการณ์นะครับ ระหว่างนั้นก็ประมาณเวลา สิบแปด สิบแปด สามสิบ ก็คือหกโมงครึ่งนะครับ
ก็ผมออกกำลังกายอยู่บริเวณใต้ต้นโพตรงนี้นะครับริมน้ำ
แล้วก็เห็นสังเกตอะมีมีพี่แล้วก็มีมีน้องๆลูกน้องผมเนี่ยกำลังเข้าเวรอยู่แล้ว
แจ้งไปที่ห้องบกแล้วเห็นน้องผมเนี่ยทำท่าทางลุกลี้ลุกลนเหมือนมีเหตุการณ์ไม่ปกติ
แล้วก็เห็นน้องไปหยิบห่วงยางชูชีพ ผมก็เลยประเมินสถานการณ์ว่าต้องมีคนจมน้ำหรือกระโดดน้ำแน่นอนนะครับ
หลังจากนั้นผมก็วิ่งขึ้นมาดูปรากฏว่าเห็น น้องผู้หญิงลอยคออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
แล้วก็ ลอยไปตามกระแสน้ำเรื่อยๆ ในระหว่างนั้นนะครับ ผมก็ต้องรีบตัดสินใจก็คือจะปล่อยให้น้องลอยไปเรื่อยๆ
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเหตุการณ์จะเลวร้ายกว่านี้นะครับ ก็ ผมก็เลยทำการตกลงกันกันกับพี่
พี่ผมจะโดดน้ำนะ พี่เขาขออาสาลงด้วยผมจะพี่จะโดดด้วยนะครับผมก็เลย ทำการถอดรองเท้าถอดเสื้อนะครับ
เพื่อเตรียมลงน้ำ ก็คือผมมีเวลาตัดสินใจต้องรีบตัดสินใจก็คือผมไม่ได้ใส่ชูชีพ
ผมประมาทไหมผมประมาทแต่ด้วยที่ผม ฝึกมาแล้วก็ร่างกายเตรียมร่างกายมาตลอดร่างกายแข็งแรงก็ค่อนข้างมั่นใจระดับหนึ่ง
ประมาทโดยที่ไม่ได้ใส่ชูชีพนะครับไม่ไม่แนะนำให้ใส่ชูชีพด้วยอันตรายนะครับ แต่ว่า ในส่วนที่อันตรายมากกว่าก็คือการจะเข้าถึงตัว ผู้ประสบเหตุนั้นอันตรายยิ่งกว่า
นะครับก่อนก่อนที่จะเข้าไปหาตัวน้องเนี่ย ผมก็ว่ายน้ำลงไปโดดลงไปปุ๊บ
พี่เขาก็ตามลงไปเป็นบัดดี้คู่กันซึ่งพี่หิ้ว หิ้วห่วงยางไปด้วย
ซึ่งผมไปตัวเปล่าจะถึงตัวน้องเร็วกว่าที่ผมต้องไปถึงตัวน้องเร็วกว่า
ก็คือว่าผมจะไปบอกน้องให้ ให้วิธีการเอาตัวรอดในน้ำนะครับ
ลอยตัวในน้ำอมอากาศไว้ให้ปอดมันพอง แล้วก็อย่าดิ้นเยอะให้ดิ้นน้อยๆนะครับ
ร่างกายจะได้ไม่อ่อนเพลียร่างกายมันต้องการออกซิเจนถ้าเกิดเหนื่อยนะครับ
ประมาณยี่สิบเมตรผมตะโกนบอกน้องครั้งแรกแล้วผมเข้าไปอีกสิบเมตร
น้องเขาก็เริ่มมีอ่ามีแนวโน้มที่จะจมหายไปประมาณสี่วิ สี่วิห้าวิเป็นบางจังหวะ
ก็เลยบอกน้อง น้อง อั้นอากาศไว้น้องเขาก็เริ่มตาเหลือกแล้วเริ่มจะผมก็มี
ผมก็ไม่กล้าตัดสินใจที่จะเสี่ยงที่จะเข้าไปมุดใต้น้ำแล้วไปล็อกคอด้านหลัง
เพราะว่าน้ำที่นี่มันขุ่นแล้วก็มันมืด แล้วก็ผมก็ยังไม่อยากเสี่ยงครับ
มันก็เสี่ยงอยู่ดีครับผมก็เลยตัดสินใจมองไปด้านหลังพี่เขาก็ว่ายน้ำตามมา
ผมก็เลย ไหว้ทวนกระแสน้ำกลับไปเอาห่วงยางกับพี่เขาแล้วก็รีบกลับไปหาตัวน้องเอาห่วงยาง
ผลักไปให้น้องโดยเว้นระยะห่างประมาณเมตรครึ่งถึงสองเมตรนี่ครับ ก็ต้อง save ตัวเองด้วย
ที่เรามาโพสต์อะค่ะว่าเออเนี่ยเหมือนกับเป็นการทำบุญย้อนหลังคือเป็นวันเกิด ใช่วันเกิดแล้วก็ได้ทำบุญในวันพระใหญ่ด้วยอีกครั้งหนึ่ง
ของอะไรยังไง มายังไงบ้างคะ ก็ ก็ของพลร่มป่าหวายครับ ก็ ที่ผมเรียนมาก็มี
หลักสูตรโดดร่มส่งทางอากาศ หลักสูตรจู่โจมเสือคาบดาบ
โรงเรียนเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบกนะครับปฐมพยาบาล
แล้วก็เรียนเกี่ยวกับการดำน้ำนี่ครับ ประมาณนี้
ก็เลยนำมาประยุกต์ใช้นะครับก็
ที่ฝึกมาร่ำเรียนมาก็เพิ่งได้ใช้ประโยชน์ครั้งนี้ในในการแบบใช้จริงครั้งแรกนี่แหละครับ ครับ
ฝึกมาก็เลยมีแต่ฝึกฝึกฝึก ฝึกมาได้ใช้จริงได้ช่วยชีวิตคนก็
เรารู้สึกอบอุ่นรู้สึกดีครับ รู้สึกมีกำลังใจที่จะ ช่วยเหลือ
อะไรเหตุการณ์ถ้ามันเกิดแค่นี้ต่อไปก็ พร้อมเข้าพร้อมเข้าเสมอพร้อมเข้าช่วยเหลือ
ที่คิดที่จะทำอะไรแบบเนี้ย ฆ่าตัวตาย ให้เปลี่ยนความคิดซะ
อีกอย่างคือ คนมันจะทำอะไรเนี่ยมันก็ห้ามกันไม่ได้
ก็อยากให้ผู้ที่ใกล้ชิดผู้ปกครอง คนใกล้ชิด
ผู้ปกครองญาติพี่น้อง อยากให้ช่วยเข้าไปดูแลมีอยากให้
ก็คือไปคุยเขาเพราะว่าผู้ที่ทำแบบเนี้ย
เขามีอะไรที่อยากระบายแต่ไม่มีผู้ที่รับฟัง
ถ้ามีผู้ที่รับฟังเขาก็คงจะสบายมากขึ้นนะครับ
ชีวิตมันมีค่าอยากให้ใช้ชีวิตให้มีค่าดีกว่า
ที่กระโดดตามไปนะครับ ตาม หลักการช่วยชีวิตนะครับ
เราก็ต้องมีห่วงยางไปมีน้องเขาเข้าไปหนึ่งคน

ไปช่วยสนับสนุนไปช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ
แล้วก็หลักความปลอดภัยเราก็ต้องเอา ห่วงชูชีพไปด้วย
เพราะว่าเราจะเอาไปโยนให้น้องที่ลอยอยู่ในน้ำ
เพื่อให้น้องเขาเกาะแล้วเราก็จะได้ช่วยกัน
แรกก่อนจะไปช่วยเราต้องประเมินตัวเองก่อน
ว่าตัวเราว่ายน้ำแข็งไหมหรือจะไปช่วยเขา
แล้วตัวเราจะรอดไหม ถ้าเราไม่สามารถไปช่วยเขาได้
เราก็สามารถตะโกนให้คนบนฝั่งช่วยหรือสามารถ โทรติดต่อ
เรือหรือยามชายฝั่งให้เข้าไปช่วย แต่ถ้าเราได้รับการฝึกมา
ในด้านการช่วยเหลือเราก็ประเมินสถานการณ์แล้ว
ตัดสินใจแล้ว อุปกรณ์เรามีเราก็ตัดสินใจให้ไว
ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ น้องเขาก็จะได้เป็นอดีตทหารอากาศนะครับ
อยู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับ เป็นหน่วยพลร่มกู้ภัยครับ
ของกองทัพอากาศนะครับ ก็หน้าที่หลักก็ช่วยผู้ประสบภัย ทุกด่างนะครับ
ผู้ประสบภัยทางอากาศ ผู้ประสบภัยทางน้ำ และเราก็จะได้ฝึกในการช่วยชีวิต
ปฐมพยาบาลต่างๆเรามีการฝึกร่วมกับมิตรประเทศ
กองทัพสหรัฐอเมริกาเป็นประจำทุกปีในการช่วยเหลือในด้านนี้ครับผม
เราก็เลยค่อนข้างมีความชำนาญในด้านนี้ครับ